คุณผู้ชมคะเวลาที่จะเรียนแบบสิ่งดีจากยูทูปอย่างนี้ทำได้
แต่เวลาเรียนแบบสิ่งไม่ดีนี่ระวังนะคะ
ไปดูกันหน่อยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคืนวันพระเลย

เพราะว่ามีคนมาขโมยมาขโมยของของผู้ปฏิบัติธรรมในคืนวันพระ
แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะไม่รอดเงื้อมือตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้

สอยคอทองคำทั้งแหวนทั้งพระเครื่อง
โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตกระเป๋าสตางค์

คือของกลางที่ตำรวจโรงพักเมืองหนองคาย
เนี่ยเขาเอามาตั้งให้ดูแล้วก็แถลงข่าวเลย ส่วนคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะสองคนค่ะ คือนายเอกอายุ สิบแปด ปี กับนายโก้อายุ สิบเจ็ด ปี เข้าไปลักทรัพย์ คนที่มาปฏิบัติธรรม ในศาลาวัดบุญเรืองสุวรรณารามที่หนองคาย
แล้วทั้งคู่เนี่ยนะเป็นเด็กที่อาศัยกินนอนอยู่ในวัดนี่แหละก่อเหตุ
ทีนี้ตำรวจเขาก็ตรวจสอบต่อค่ะ
ไปตรวจยาเสพติดด้วยตรวจปัสสาวะ

ซึ่งทางด้านในเอกวัยสิบแปดปี
ก็ให้การรับสารภาพว่าเสพยาบ้า

คือใช้เสื้อยืดปิดบังใบหน้า

ส่วนไนโก้วัยสิบเจ็ดปีอีกคนนึง

เป็นคืนวันพระที่ผ่านมาเมื่อวันอาทิตย์นะคะ

ก็เลยมองหาว่ามีของมีค่าอะไรบ้าง

ลืมไปว่าที่วัดมีกล้องวงจรปิดค่ะ
ดังนั้นพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ย
กล้องวงจรปิดบันทึกได้เอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ตำรวจก็เลยตามตัวได้นะคะ